เป็นงวดที่จะออกวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเขาซื้อมาหนึ่งใบนะฮะหนึ่งใบเนี่ย
หมายเลขก็คือห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสาม ท่านจดใส่กระดาษไว้เลยนะ เนี่ย ฮะ แล้วตรงข้างหน้าที่เขามีแม็กแม็กเอาไว้เป็นสีส้มๆเนี่ย อืม ค่ะ
เห็นไหมเขาจะมีหน้าของผู้หญิงคนนึงเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ เขาบอกนี่เขาเพิ่งขายงวดแรกเลย ค่ะ
คือเรียนจบมาก็ระหว่างหางงหางานก็เนี่ยรับสลากมาขายความจริงขายสองใบเนี่ยเลขนี้เขาทำเอาไว้
แต่ว่าขายคนอื่นไปแล้วใบหนึ่ง เขาก็ไปเลยเลยซื้อมาใบหนึ่งนะฮะคนที่เขาซื้อมาเพราะเขาบอกเขาชอบเลขนี้มาก
ก็ปรากฏว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ เพิ่งมาเห็นที่บ้านหลังจากซื้อมาแล้ว
ว่าที่สลากมีการเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรของผู้ขายเอาไว้นี่เห็นไหม นางสาวทิพย์สุคน อืม ค่ะ
ความจริงมีนามสกุลกับเบอร์โทรด้วย ขออนุญาตปิดไว้หน่อยกันแล้วกันนะฮะใช่ค่ะ

เขาไปซื้อที่สวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบห้าพันศา ถนนธนาลัยตะบนเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ไปซื้อมาเสร็จกลับมาที่บ้านเอ้าเซ็นชื่อเอาไว้แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอะนะ
เกิดถูกรางวัลขึ้นมาจะรางวัลไหนก็แล้วแต่เขาขึ้นเงินได้ไหม
เขาก็เลยอ้าว โทรไปถามแม่ค้าลอตเตอรี่กันแล้วกันตามเบอร์โทรที่เขียนเอาไว้นะครับ
แม่ค้าที่เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรไว้พอโทรไป เขาก็ถามว่า นี่ใช่แม่ค้าลอตเตอรี่ใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเออใช่เอาแล้วเขียนชื่อไว้อย่างนี้เกิดเขาถูกรางวัลเขาเอาไปขึ้นรางวัล
เขาไม่ถูกหาว่ายักยอกหรืออะไรยังไงเหรอแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าอ๋อเขียนชื่อไว้
เผื่อคนถูกรางวัลคนที่ซื้อไปจะได้มาแบ่งรางวัลให้ เหรอคะ ไม่ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นอะ
เคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ทำแบบนี้นะเราก็งงอยู่ เขาก็เลยเอาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ค่ะ ตำรวจบอกว่าก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก็ดีแล้วจะได้เป็นหลักฐาน
เผื่อเราถูกขึ้นมาเราจะได้ไม่ถูกกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์เขานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตามหาจนเจอ คนที่ซื้อสลากใบนี้มานะครับ
เป็นผู้ชายที่อยู่ในเหตุการณ์นะเขาเป็นเพื่อนกับคนซื้อสลาก
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือบ่ายสิบสามมกราคมตอนนั้นนั่งกันอยู่สามคนเขาอยู่กันผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
มีแม่ค้าลอตเตอรี่สองคนเดินสะพายกระเป๋ามาขายลอตเตอรี่ เพื่อนเนี่ยซื้อเอาไว้

ในระหว่างที่ ขายนั้นเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้มีชื่อและเบอร์โทรอยู่ในลอตเตอรี่
ซึ่งพี่คนที่ซื้อเขาก็ถามว่าทำไมต้องมีด้วยชื่อและเบอร์โทร
ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาอาจจะเขียนไว้ตรงบริเวณตรงมุมที่เป็นกระดาษ

มีกระดาษตรงมุมนะครับเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเขียนไว้ที่ด้านหลังของลอตเตอรี่
แล้วเราก็เลยลองโทรไปถามคนที่ซื้อนะฮะ
คนที่ซื้อเนี่ยเป็นผู้หญิงเธอบอกว่าวันนั้นแม่ค้าเดินมาขายลอตเตอรี่มากับอีกคนนึงเป็นลุงนะ
ผู้ชายแต่ลุงเนี่ย ไม่ซื้อเธอเป็นคนซื้อ เธอไปซื้อกับลุงนะ
ลุงเนี่ยไม่ซื้อเธอเลยซื้อแล้วก็ชี้ไปที่เลขห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามเพราะว่าเลขสวยชอบ
ยังถามแม่ค้าอยู่ว่าอ้าวเห็นเย็บแม็กซ์ติดข้างหน้าไว้ว่าเป็นชุดสองใบ
ทำไมมีใบเดียวล่ะแม่ค้าบอกว่าอ๋อขายไปแล้วใบหนึ่ง
เธอก็ซื้อใบนี้มาซื้อมาหนึ่งร้อยนะ วันรุ่งขึ้นถึงมาดูมาพลิกดู
แล้วก็เห็นชื่อทิพย์สุคลนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรปรากฏอยู่ก็ตกใจ
รีบโทรหาใช่คุณทิพย์สุคลไหมคะแล้วก็เป็นอย่างที่บอกนี่แหละนะครับ
ทีนี้หลังจากที่สายแรกเนี่ยบอกว่าเผื่อถูกรางวัลลูกค้าจะได้กลับมาแบ่งให้
เธอบอกเธอโมโหมากไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ต่อมามีผู้หญิงอีกคนนึงโทรกลับมาหาด้วยอีกเบอร์หนึ่งบอกว่าเขาคือแม่ค้าตัวจริง
แม่ค้าคนที่ ขายสลากให้เธอน่ะหยิบผิด จะขอซื้อคืนได้ไหมสลากใบเนี้ย
เพราะว่าความจริงแล้วเขาฝากขายเขาฝากให้อีกคนนึงขาย
แล้วอีกคนนึงไม่รู้ว่าใบนี้เขาเขียนเอาไว้เพื่อจะเก็บเอาไว้เอง
เธอก็ลงบันทึกประจำวันที่สพแม่จันทร์ที่จังหวัดเชียงรายนะเมื่อสิบสี่มกราคมนะครับ
เขาโพสต์ชี้แจงหลังจากเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อของเธอที่อยู่ด้านหลังลอตเตอรี่เนี่ยนะเธอบอกว่าเป็นผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้
แล้วฝากไว้กับ นางสาวชุลีกร ทิพย์สุคนเนี่ยบอกว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้เอาไว้เอง
แล้วฝากไว้กับชุลีกร ทีนี้นางสาวชุลีกรเนี่ย ช่วงที่เขาฝากให้เอาลอตเตอรี่ไปขายอะไรพวกเนี้ย
เผลอหยิบลอตเตอรี่ฉบับนี้ให้กับลูกค้า ไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงใคร
ทีนี้พอคนซื้อโทรมาต่อว่าว่าเฮ้ยขายลอตเตอรี่แล้วเซ็นชื่อไว้ได้ยังไง
ก็เลยจะขอซื้อคืนเพราะอันนี้ตั้งใจเก็บเอาไว้อยู่แล้ว ชอบเลขนี้เหมือนกัน
ซึ่ง นางสาวชุลีกรก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สพเมืองเชียงรายเอาไว้เหมือนกัน
ว่านางสาวทิพย์สุคนฝากลอตเตอรี่กับเธอเอาไว้หมายเลข ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสาม งวด สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสาม หนึ่ง ฉบับ
เธอเขียนชื่อทิพย์สุคลเอาไว้แต่เผลอเอาสลากไปขาย
พยายามโทรติดต่อสอบถามเพื่อจะโอนเงินคืนให้และขอซื้อคืน
แต่เขาไม่ยอมขายคืนยืนยันจะเก็บสลากไว้
ต่างฝ่ายต่างก็เลยลงบันทึกประจำวัน
แสดงกรรมสิทธิ์เอาไว้ ยุ่งเลยอะทีเนี้ย
เราก็ติดต่ออีกถามไปยังคุณชุลีกรคนที่ขายลอตเตอรี่
เธอบอกว่าเธอขายให้ ไปแล้วจริงอะนะแต่ว่าทิพย์สุคนเนี่ยก็เขียนสลักหลังชื่อเอาไว้
เพราะว่าฝากสลากไว้กับเธอเพราะว่าจะต้องเดินทางไปเวียดนาม
ฝากให้เธอเอาไว้เผื่อว่าหวยลอตเตอรี่ออกพรุ่งนี้จะได้ตรวจให้ด้วย
เธอก็ดันเผลอหยิบสลากใบนี้ไปขายต่อให้กับลูกค้า
ซึ่งเธอจำไม่ได้ว่าขายให้ใครจนมีคนโทรมานั่นแหละ
เธอก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
ไม่ได้ตั้งใจยังไงขอซื้อคืนก็แล้วกัน
แต่ลูกค้าเนี่ยไม่ยอมลูกค้าไม่ยอม
ก็เอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างอ้างว่าเป็นเจ้าของแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหปวดหัวเลยอะขนาดแค่ฟังยังเครียดตามเลย
ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขาหยิบผิดเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายให้
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเอ้าเขาก็ซื้อมาอย่างถูกต้อง
แต่ว่าบังเอิญฝั่งนั้นเขามีลายเซ็น คือถ้ามันไม่ถูกรางวัลพรุ่งเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรหรอกเรื่องที่คุณภาคภูมิเล่าไปทั้งหมดมันก็จะจบลง
ก็มันไม่ถูกรางวัลอะ มันจะไม่ เอาสามนาทีผมคืนมา
เออไม่เป็นไรเล่าไปผ่านแล้วผ่านเลย เรื่องมันจะจบ
แต่ถ้าถูกรางวัลขึ้นมาไงมันจะยังไง
สมมุติถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเลยอะหกล้านบาทเนี่ยทำยังไง
ตายตายตายเราเลยไปถามตำรวจให้แล้วก็ไปถามทางอาจารย์ปรเมฆ
คือทางพันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันศรีเนี่ยนะคะ
เป็นผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะครับ
ท่านก็บอกว่ามันมีกฎหมายอยู่เป็นพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลปีหกสอง
ระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะ กองสลากจะจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ที่ถือสลากมาขึ้นรางวัลเท่านั้น
โดยจะต้องมีการแนบหลักฐานยืนยันก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนประกอบด้วยนะคะ
แต่ถ้ากรณีที่มีการแจ้งอายัดสลากเอาไว้ก่อนหน้าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวน
เพื่อยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของสลากตัวจริง
เพื่อความสบายใจของผู้ซื้ออยากแนะนำว่า
อย่าซื้อสลากที่มีการเขียนชื่อเอาไว้ด้านหลังหรือประทับราเอาไว้
หรือการกระทำใดที่มีการแสดงความเป็นเจ้าของเอาไว้
แต่ถ้าผู้ซื้อต้องการจะซื้อสลากใบดังกล่าวจริง
ซื้อได้แต่ต้องไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
เพื่อป้องกันถ้าสลากใบนั้นมันถูกรางวัลจริง

ท่านผอสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลบอกแบบนี้
แต่อันนี้เนี่ยที่เราตรวจสอบเนี่ยคือนางสาวชุลีกรไหมครับ
แล้วก็เขียนชื่อสลักหลังแล้วฝากเธอเอาไว้เพราะว่าต้องไปเวียดนาม
แต่เธอเนี่ยบังเอิญไปขายให้กับลูกค้าโดยไม่ได้ตั้งใจ
อยากจะซื้อคืนก็ไม่ยอมอันนี้เราตรวจสอบได้นะ
ทีนี้อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
ซึ่งอาจารย์ก็ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาหลากหลาย คดี
ครูปรีชาและหมวดจรูนพอพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

ก็เลยไปถามว่าตกลงอาจารย์อาจารย์ของใครเนี่ย
อาจารย์บอกว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็บอกว่าเขาจ่ายเงินซื้อแล้วทั้งคู่
ทั้งเจ้าของที่มีอยู่ในมือกับเจ้าของที่ชื่อทิพย์สุคล
เพราะฉะนั้นหากพิสูจน์ได้ว่ามีการจ่ายเงินซื้อทั้งสองฝ่ายจริง
คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือแม่ค้าคนขาย

หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจองสลากเอาไว้แล้วยังไม่ได้จ่ายเงิน
อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่กรรมสิทธิ์
แต่ถ้าจ่ายเงินแล้วทั้งคู่ก็ถือว่าก็เป็นเจ้าของสลากทั้งคู่
มันก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าถ้ามันถูกขึ้นมาจริงแล้วจะเอายังไงเนี่ย
เออก็แม่ค้าต้องรับผิดชอบนี่ก็จะยุ่งหน่อย

สมมุติใบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้

ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในมือแต่ว่าซื้อไว้แล้วเสียเงินด้วย

อ่าเนี่ย ก็จ่ายเงินไว้ทั้งคู่อะ

เราก็ไม่อยากจะแช่งเขาว่าอย่าถูกรางวัลเลย
คุณเขียนมาสอนก็อย่างนี้
มาสอนก็อย่างนี้ ก็จะได้ไม่วุ่นไง